อีกหนึ่งจังหวัดที่ช่วงสงกรานนี้หลายคนจ้องจะไปเที่ยวเลย

ถูกที่เชียงใหม่นะคะวันนี้จะพาไปเที่ยวเชียงใหม่
แต่ว่าไม่ได้พาไปดูบรรยากาศรอบคู่เมือง
สถานที่ที่ไปดูกีฬาแอดเวนเจอร์กันนิดนึง

เขาบอกว่าเครื่องเล่นนี้หวาดเสียวหวาดเสียวนะคะ
หวาดเสียวแค่ไหนไปฟังเสียงคนเล่นกันหน่อยค่ะ

อยากร้องด้วย

ใช่ค่ะหน้าตาคล้ายรถไฟเหาะนะคะ
เป็นเครื่องเล่นสำหรับผู้ที่รักความตื่นเต้น
เปิดตัวแห่งแรกและแห่งเดียวในประเทศไทย
กลางดอยม่อนแจ่มจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
เป็นรถไฟบนรางไม้ที่อยู่ท่ามกลางธรรมชาติ

เขาบอกมาว่าอย่างนั้นมีลักษณะคล้ายกับรถไฟเหาะ
ซึ่งจะพาผู้เล่นในพุ่งทะยานไปตามรางที่
คดเคี้ยวและก็ลาดชันค่ะแบบนี้นะคะ
โดยผู้เล่นสามารถบังคับความเร็วของรถได้ด้วยตัวเอง

ตอนแรกนึกว่าปล่อยให้มันไหลไปแบบโอ้โหเบรก

นี่ชมธรรมชาติไปด้วยเลยแบบนี้
ไม่เพียงแต่สนุกสนานหวาดเสียวจากการนั่งรถไฟที่
พาตัวขึ้นลงเท่านั้นโค้งซ้ายโค้งขวาไปมาอย่างรวดเร็ว

การได้ชมธรรมชาติแบบสวยงามแบบส่วนตัว

ใช่ค่ะบางคนก็ขึ้นคนเดียวบางคนก็ขึ้นสองคน
เมื่อกี้แอบเห็นเขาจะมีเหมือนเบรกอยู่ซ้ายมือ
โยกไปข้างหน้าโยกมาข้างหลังจะทำให้มันเบรกได้ ใช่
ค่ะเขาบอกว่าชมวิวได้แบบร้อย สามร้อยหกสิบ องศา

Jingle Coaster นะคะประกอบไปด้วยรถรางขนาด
ที่นั่งรับน้ำหนักได้คันละหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลกรัมอันนี้เช็คน้ำหนักกันก่อนนะคะ
แต่ละคันจะถูกปล่อยลงไปในรางเหล็กเพื่อให้รถนั้นพุ่งไปด้วยความเร็วตามแรงโน้มถ่วง
กำหนดความเร็วสูงสุดอยู่ที่ สี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ
ระบบการปล่อยรถกำหนดให้เว้นระยะห่างการปล่อยแต่ละคันไม่น้อยกว่า ยี่สิบห้า วินาที
บางคนอาจจะสงสัยเอ๊ะปล่อยรัวๆไปเลยหรือเปล่าตามกันไปเลยหรือเปล่า

จากนี้ก็มีกล้องวงจรปิดจับภาพทุกช่วงของราง
แล้วก็ดูแลโดยพนักงานควบคุมที่ผ่านการฝึกอบรมมาเป็นอย่างดีด้วย
คาดว่าจะสร้างสีสันด้านการท่องเที่ยวให้จังหวัดเชียงใหม่ได้เป็นอย่างดี

เราสองคนนี้น้ำหนักไม่เกินขึ้นได้
โอเคจะพยายามรักษาให้ได้อยู่เท่านี้จะได้ไม่เกินนะคะ
อันนี้เป็นเครื่องเล่นใหม่ของจังหวัดนะ
ใช่ดอยม่อนแจ่มนะคะย้ำกันอีกครั้งนะคะที่จังหวัดเชียงใหม่
ใครที่มีโอกาสได้ไปเที่ยวนะคะในช่วงสงกรานต์แวะกันไปหน่อยนะคะเป็นเครื่องเล่นใหม่นะคะ
แต่ว่าบางทีอย่าให้ตัวเปียกมากเดี๋ยวจะลื่นลงไปนะ